แล้วแกก็บอกว่ามีผู้หญิงแต่งชุดไทยสวมชะดาสามคนเนี่ยเป็นคนพามานะ

แต่มีผู้หญิงใส่ชุดไทยสวมชะดาสามคนพามาเหรอคะ
ใช่ครับนี่ฮะก็คือคุณตาตู้นะ
คุณตาตู้เนี่ยหายออกจากบ้านที่อำเภอบ้านทุ่งจังหวัดอุดรธานี
เช้ายี่สิบสามกรกฎาคมนะครับ
ชาวบ้านก็นี่ฮะช่วยกันตามหานะครับ
เพจไทยทุ่งฝน สี่จุดศูนย์ ก็ออกช่วยตามหานะครับ จนเย็นวันเดียวกันนะฮะ นี่ไปเจอตาตู้ อยู่ใต้ต้นมะนาวในป่าละเมาะ ห่างจากบ้านสอง
ก็ช่วยเหลือกลับบ้านได้อย่างปลอดภัย
นี่จังหวะตอนที่ไปเจอนะฮะ เห็นหน่อยเนาะมันก็บ่เห็นแล้ว
เห็นแล้วครับเห็นแล้ว คุณตู้เนี่ยอายุเก้าสิบสองปีนะครับ คือปกติก็เดินลำบากนะฮะ
ต้องใช้ไม้เท้าต้องมีคนพยุง มันก็เป็นความสงสัยว่าเอ๊ะแล้วแกเดินมายังไงนะ
ร้อยกว่าเมตร ออกจากบ้านมาอยู่ใต้ต้นมะนาวนะครับ
อยู่ตรงนั้นได้ยังไงแล้วที่บ้านเนี่ยมีรั้วสูงประมาณหนึ่งเมตร
เมตรกว่าด้วยซ้ำมันยากมากอะ ที่จะเดินออกไปคนเดียวนี่ขนาดจะกลับนี่ยังต้อง
พาขี่หลังกลับบ้านเลยฮะ นี่ตาตู้นะ นี่เก้าสิบสองปีแล้วคุณตาตู้เนี่ยก็บอกว่าอย่างนี้ฮะ
ก่อนที่จะออกมาจากบ้านเนี่ยมีผู้หญิงสามคนสวมชุดไทยสีฟ้าสวมชะดาด้วย
เดินมาหาที่บ้าน แล้วสองคนเข้ามาช่วยพยุง ที่แขนซ้ายแขนขวาอีกคนนึงก็มาช่วยพยุงหลัง
ช่วยดันไป แกก็เดินตามเข้าไป พอไปถึงใต้ต้นไม้ห่างจากบ้านสองร้อยเมตร
อยู่ผู้หญิงคนหนึ่งหนึ่งในนั้นนะฮะถือพานมายืนให้ดู ในพานเนี่ยมีเงินสดเยอะแยะไปหมด
แล้วบอกว่าต้องสวดมนต์ให้จบนะเดี๋ยวจะให้เงิน นาตู้แกก็สวดมนต์เลยนี่ ตอนกำลังสวดมนต์อยู่อยู่เนี่ย
หลานมาเรียกให้กลับบ้าน นี่ตาตู้แกบอกนี่ตานี่จำใจกลับนะ ไม่อยากจะกลับ เดี๋ยวสวดมนต์จบนี่
จะได้เงินอยู่แล้ว แกบอกแกเสียดายไม่ได้เงินกลับมาด้วย
แล้วเดี๋ยวถ้าหลังจากนี้ไปเนี่ยถ้าผู้หญิงสามคนนั้นมาเรียกแกอีก

โอ้โหนี่ฮะข้ามกำแพง บ้านไป ไหวด้วย นะครับ Ні, традиції не
ทุกผู้ชมครับคุณตาตู้แกบอกว่าตอนที่ผู้หญิงสามคนมาพาไป
ผู้หญิงสามคนนี้บอกอยากได้สร้อยลูกปัด
เป็นสร้อยลูกปัดที่ตาตู้แกได้มาตั้งแต่ตอนบวชเนร

เป็นของพระอาจารย์มั่นภูริทัตโตแต่ตู้แกบอกยังไงแกก็ไม่ให้
มันเป็นสิ่งที่มีคุณค่ามาก อ่า แล้วแว่นตาที่แกสวมใส่อยู่เนี่ย
มันมีความพิเศษกว่าแว่นอื่นอื่น เวลาไปงานศพตาตู้แกบอก
เห็นวิญญาณคนที่ตายไปแล้วด้วย นี่ไม่น่าเชื่อนะ อุ้ย
นี่เห็นไหมเห็นไหมนี่ฮะนั่นลูกปัดนะตั้งแต่บวชเนร
แกบอกแกไม่ให้ผู้หญิงสามคนนี้จะเอา
แว่นตานี้เนี่ยใส่ไปงานศพเห็นวิญญาณคนตาย
แว่นอันนี้เหรอคะ อันนี้คุณตาตาตู้แกบอกนะ
แต่แกอายุเก้าสิบสองแล้ว อรัชพรแว่นนี้เป็นยังไง
แว่นนี้กรองแค่แสงอย่างเดียวค่ะแว่นพี่อุ๋ยเป็นยังไงคะ
วันนี้เราเป็นสามแว่นเลยนะเนี่ย ไม่เห็นอะไร

คือพี่อุ๋ยอยากเห็นอะไรในสตูดิโอแห่งนี้มากกว่าสคริปต์แล้วก็ภาพข่าวเหรอคะ?
แกบอกต้องไปงานศพ อ๋อต้องไปงานศพ

มิ้นยังไม่เคยใส่แว่นนี้ไปงานศพในนี้ตั้งใจตัดมาใส่ในสตูอย่างเดียวเลยเนี่ย

ท่านผู้ชมครับแอดมินเพจไทยทุ่งฝนนะฮะ
คุณสุธิรักษ์นะครับบอกว่าหลังจากได้รับแจ้งเหตุเนี่ย
ว่าตาแกหายไปเนี่ยโอ้โหแกก็รีบไปช่วยหาทันที
จนกระทั่งไปเจอตัวตาตู้เนี่ยแกอยู่ใต้ต้นมะนาวนะฮะ
แล้วมีเรื่องให้แปลกใจเพราะว่าจุดที่เจอนะฮะ
ความจริงมีคนไปหามารอบนึงแล้วนะครับ
ค่ะ อืม ไม่เจอใคร อ่า
คุณสุธิรักษ์บอกผมเองผมก็เลยลองอธิษฐานบอกสิ่งศักดิ์สิทธิ์
บอกหลวงพ่อทองคำที่เคารพนับถือขอให้เปิดทาง
เดินหาอีกรอบนึงเอ้าเจอฮะ
เชื่อว่ารอบแรกที่ไม่เจอเนี่ยผีบังตาแน่นอน
ส่วนลูกสาวของตาตู้นะครับอายุห้าสิบหกปี
อ่าป้าบุญยังตอนนี้แกขาหักอยู่นะ
แกบอกว่าพ่อเนี่ยชอบมีอาการกระวนกระวาย
ค่ะอ่าส่วนไอ้เรื่องส่วนตัวเรื่องลี้ลับอาถรรพ์ที่
พ่อ มองเห็นวิญญาณสัมผัสวิญญาณอะไรได้พวกนี้เนี่ย
แกบอกจริงนะวันที่พ่อหายตัวไปเนี่ย
วันนั้นป้าบุญยังแกก็เผลอหลับหลับกลางวัน
มาพ่อหายตัวไปก็เรียกให้ทุกคนมาช่วยกันหา
จุดที่ไปเจอเนี่ยมันเดินไปลำบากมากไม่รู้ว่าพ่อไปได้ยังไง
ก็เลยตั้งข้อสังเกตว่าที่พ่อออกจากบ้านไปเนี่ยแล้วข้ามรั้วกำแพงบ้านไปด้วยเนี่ย
เชื่อว่าต้องมีผู้หญิงเนี่ยใส่ชุดไทยสวมชะดา
อย่างที่พ่อบอกมาพาไปจริงๆเอาเป็นว่าตอนนี้แกก็กลับมาอย่างปลอดภัยแล้วนะ
ค่ะ ไม่ได้รับอันตรายอะไร แต่บางทีอายุเก้าสิบสองก็อาจจะเป็นไปได้ใช่ไหม
อาการหลงหลงลืมต่างอะนะ ใช่บางทีมันอาจจะเห็นเห็นภาพ
หรืออะไรยังไงก็เกิดขึ้นได้เหมือนกัน อาจจะพาแกไปหาหมอหน่อย
ตรวจสุขภาพร่างกายหน่อย พี่อุ๋ยมีแว่นหลายอันใช่ไหม
ลองบ้างหรือยังคะ ยังเหรอ ลองไหม ยัง